โซเชียลมีเดียนะครับ เปิดเจอที่ไหนความผิดเกิดที่นั่น

อาจจะถูกดำเนินคดีหลายสิบคดีหรือเป็นร้อยคดีก็ได้ โดยการโชว์อวดบ้าง
ทำลักษณะการดื่มแล้วก็พักผ่อนบ้าง และขณะนี้เนี่ยขอเรียนนะครับว่าเป็นความผิดตาม กฎหมายนะครับ ร่วมกันโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือแสดงชื่อหรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณนะครับ เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับตามมาตรา สามสิบสอง ต้องรับ
ปรับตามมาตรา สี่สิบสาม จำคุกไม่เกินหนึ่งปี ปรับไม่เกิน ห้าแสนบาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ไม่กล้าพูดคำว่าเล่าเลยนะคะ

ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ประมาณสักปี สองพันห้าร้อย

เพราะว่าตอนนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นจากการที่
ดารานักแสดงนักร้อง คนดังมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงเนี่ยนะคะไปโพสต์ภาพเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์

ดารารับเงินไม่รับเงินแบบไหนผิด

หรือว่าคนที่เปล่าเลยไม่ได้รับเงินมา

ผิดหรือเปล่านะคะตอนนั้นเนี่ยความผิดแบ่ง

ก็คือตั้งใจที่จะโพสต์เพื่อโฆษณาจริง
กับอีกแบบคือโพสต์แบบไม่ได้ตั้งใจจะโฆษณานะคะ
แต่ว่าก็เกิดเรื่องราวขึ้น

แต่ไม่มากเท่าตอนนี้ค่ะ
นี่ไม่ได้เสี่ยมนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่ารอบนี้ความชัดเจนที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า
ไม่ต้องดังไม่ต้องอยู่ในวงการบันเทิง

เผลอก็จะโดนจ่ายตังค์เหมือนกัน
ก็เลยเป็นที่มาของการประชดประชันเสียดสีกรณดา
พากษ์วิจารณ์อยู่เยอะนะคะว่ารอบนี้
ที่มาของข่าวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากอะไร
เพราะว่าถ้าเทียบจากเมื่อปีห้าแปดจนกระทั่งถึงปีนี้หกศูนย์
ทำไมมันขยายวงล่ะมันขยายวงกว่าเดิมหรือเปล่านะคะ

แล้วก็มีการแซวกันในโซเชียลมีเดียเยอะ
วันนี้เอาให้ชัดว่าตกลงแล้วคนธรรมดาอย่างเรา

เราโพสต์ลงในพื้นที่ที่เราเรียกว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัว
มีเพื่อนอยู่สองสามร้อยคนเนี่ยนะคะ

และที่สำคัญรอบนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คือเรามาถึงวันที่โซเชียลมีเดียเนี่ย
มันทำให้ทุกคนเป็นคนดังได้
แม้จะไม่ใช่คนในวงการแล้วด้วยซ้ำไป
ทั้งหมดคือสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ในช่วงรอบปีสองปีนี้
คำถามคืออะไรคือความชัดเจน
ถ้าบอกว่าความชัดเจนอยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของเจ้าพนักงาน

วันนี้สองท่านที่จะคุยกันกับเราในรายการนะคะ
ท่านแรกทนายความคนนี้ให้สัมภาษณ์ไว้ในสื่อค่ะ

เออเห็นไหมมีทนายออกมาบอกว่าไม่ได้อยู่ดีก็จะผิดเลยนะ

ทนายความเกิดผลแก้วเกิดนะคะ

ก็ถกกันก็เถียงกันหน้าดำหน้าแดงนะคะ

เพราะรอบนี้คนธรรมดาโดนด้วยจริงหรือนะคะ อาจารย์เนี่ย อยู่ในทุกๆขั้นตอนของกฎหมายฉบับนี้เลยนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นคนที่อธิบายได้ว่าตกลงใครจะผิดแล้วโดนอะไร

สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะทนายเกิดผล
ที่ปูให้ฟังเพราะมันเหมือนแบบเคยคุยกันแล้วมาอีกแล้ว
อาจารย์ค่ะเอาขอก่อนนะขอก่อน
อาจารย์เห็นเนอะภาพอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ
รอบนี้มันมากกว่ารอบที่แล้วไหม?
คือมันการเติบโตของเทคโนโลยี

แล้วคนก็เข้าถึงได้ง่ายใช้ได้ง่าย
เพราะฉะนั้นถามว่ามันเยอะขึ้นมันคงเยอะขึ้น

คือกฎหมายเนี่ยมันเขียนขยายกว้างขึ้น

แล้วทำไมเรารู้สึกรอบนี้มันเหมือนเข้าตัวยังไง

เราพูดถึงเราพุ่งไปที่ดารา

เพราะฉะนั้นโดยตัวเขาเนี่ยก็ผิด

ประเด็นที่เป็นบุคคลอื่นไปโพสต์เนี่ย

แต่ว่าคนไม่ได้สนใจเพราะว่าไม่ใช่

ตอนนั้นก็คือดาราฮือฮากันเยอะมาก

ผมจำได้ว่าเคยมีโทรทัศน์บางช่องถามผมเหมือนกัน
มันก็จะเป็นคำถามเล็กหนึ่งคำถามแล้ว
แล้วก็เลยไปเรื่องอื่นนะครับ
นะเพราะฉะนั้นมันก็เลย
ทีนี้ตอนนั้นทุกคนก็ไม่ได้สนใจเรื่องค่าปรับด้วย
เพราะตอนนี้ที่มันเป็นประเด็นเพราะว่า
มีท่านผู้ใหญ่มาพูดเรื่องค่าปรับด้วย

เราคุยบนพื้นฐานของการใช้อำนาจตามกฎหมายเดิมทั้งหมด

ไม่ได้มีการแก้ไขลายลักษณอักษรใดเลย

ในมาตราสามสิบสองนี้ไม่มีการแก้ไข
สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปีสองปีที่ผ่านมากับตอนนี้เนี่ย

ระเบียบต่างเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ออกเพิ่มด้วยซ้ำนะครับ

ที่มีเพิ่มคือเรื่องรางวัลนำจับของผู้ให้เบาะแส

โอ้โหอย่างนี้ไม่รู้จะชี้เป้าใครชี้เป้าใครก่อนเลย

นี่บอกว่ามีความอิงกับกระแสโซเชียลมีเดียนะ
คือไอ้การมีคนชี้เป้าเพิ่มขึ้นมาเนี่ย
มันทำให้เรื่องนี้มันใหญ่ขึ้นไหมคะทนาย
คือมันวิถีชีวิตที่มันเคยดำรงปกติ
นอกจากจะถูกตำรวจจับกลุ่มตามปกติแล้ว

แต่ถ้าอย่างนั้นลองพูดง่ายนะคะก็ถ้าไม่ผิดจะกลัวใครชี้เป้าล่ะ
แต่ความชัดเจนเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนถึงขนาดที่ว่าแบบไหนถึงจะเรียกว่าผิดที่แท้จริง
อย่าลืมนะครับพรบฉบับนี้มีตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง

ปีที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนรู้อะไรบ้างเรื่องนี้
อืมรู้มาปีสองปีที่แล้ว

ผมว่าความคุมเคลือมันก็ยังอยู่ในตัวบท
มันยังไม่มีการขยายอธิบายความหมายออกมาเลย
อืมเอางี้ก่อนเบื้องต้นนะคะที่เราพูดถึงเนี่ย
คือการบังคับใช้ตามมาตรา สามสิบสอง ในกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี สองพันห้าร้อย

ให้ให้ทนายเกิดผลเป็นคนเลือกค่ะประเด็นที่ใหญ่ที่สุด
ถ้าลองนึกแทนประชาชนถ้าประชาชนจะโดน
อะไรคือเป้าที่ใหญ่ที่สุดที่เขาต้องระวังคะ

โฆษณาไม่ว่าได้ยังไงผมเชื่อว่าถ้าโฆษณามันจูงใจโดยตัวของมันเอง
อันที่สองนี่คือการถ่ายรูป
มันเหมือนลักษณะไม่ได้เจตนา
ไม่ได้เจตนาผมยกตัวอย่างนะครับว่า
ความผิดทางอาญาเนี่ยมันต้องยึดหลักเจตนาก่อน
เจตนาจะชักชวนจูงใจหรือชี้นำให้มีการ เสพสุราเลยพวกนี้หรือเปล่า
แต่ถ้าเขาขาดเจตนาเช่นผมยกตัวอย่างนะครับ
ไม่ได้มุ่งหวังเพื่อจะเป็นการโฆษณา
ยกอย่างว่าผมเนี่ยไปเที่ยวแม่สาย
ผมไปเจอเหล้าดองยาใส่งูอย่างนี้

ผมเพิ่งไปแม่สายครั้งแรกแล้วเพิ่งไปเจออย่างนี้

เรื่องแบบนี้ประชาชนไม่เข้าใจหรอกครับว่า

เท่านั้นเองแต่ว่าคนจะมาสนใจติดตามเขาหรือเปล่าเนี่ย
มันไม่เหมือนกับดารานะครับมันเหมือนกับดาราประชาชนทั่วไปเนี่ย
เขาไม่ได้คาดคิดว่าผลของการถ่ายรูปแค่นี้
จะส่งผลถึงต้องติดคุกติดตารางเลยไหม
หรือจะทำให้มีคนมาสนใจเรื่องแบบนี้ไหม
เพราะว่าเขาขาดเจตนาหรือเปล่า
คือถ้าสมมุติเราจะเห็นว่าข่าวนี้มันจะดูใหม่ขึ้น

คืออย่างแรกคือคนธรรมดาก็โดนหรือ
กับสองคือมีคนชี้เป้าได้ด้วย
แล้วใครจะชี้เราหรือเราจะชี้ใครดีนะ
อันนี้คือสองอันที่รู้สึกว่าใหม่รู้สึกว่าใหม่นะคะ
ขอกลับมาเอาตามที่ทนายเกิดผลมาก่อน
เรื่องต้นอาจารย์ถ้าตามตัวบทกฎหมายที่เขียนไว้เป็นรายลักษณอักษรเนี่ยนะคะ
คำว่าโฆษณามันมีความหมายของมันชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับอยู่แล้วชัดเจนอยู่แล้ว

คือตาม มาตราสามเนี่ยนะครับ

แต่ว่าเราต้องไปดูคำนิยามในมาตราสาม ค่ะ
มาตราสามบอกว่าโฆษณานี้หมายถึงการทำให้เห็นได้ยินหรือทราบข้อความ

แต่มันมีต่อท้ายว่าและให้หมายรวมถึงการสื่อสารการตลาด
เพราะฉะนั้นโฆษณาคำว่าโฆษณาในนิยามโฆษณาในกฎหมายฉบับนี้เนี่ย
มันจึงต่างจากโฆษณาในที่เราคุ้นเคยมาในพรบคุ้มครองผู้บริโภคก็ดี

มันต่างกันตรงที่ว่ามันบวกคำว่าการสื่อสารการตลาดเข้าไปด้วย
เพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำออกมาไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์
คือโดยทั่วไปกิจกรรมอีเวนต์ที่เขาเรียกกันเนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้ถ้าที่ฉันเอาแคบเข้ามาคือ
เนี่ยที่คนทั่วไปใช้สื่อออนไลน์เนี่ยนะคะอาจารย์
แค่ไหนเรียกโฆษณาคะ
แต่ว่ามันมีมาตราสามสิบสองมันมีอีกต่อท้ายอีกอีกหน่อยนะครับ
ก็คือว่านอกจากห้ามผู้ใดโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วนะครับ
มันยังมีว่าแสดงชื่อหรือแสดงชื่อหรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือชักจูงใจให้ผู้อื่นดื่มโดยตรงหรือโดยอ้อม
ตรงนี้นะครับถ้าไม่โฆษณาแต่ถ้าเป็นการแสดงชื่อหรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย
ตรงนี้ถ้าไม่อวดอ้างสรรพคุณหรือไม่จูงใจให้ผู้ดื่มผู้อื่นดื่มโดยตรงโดยอ้อม
มันก็ไม่เข้าข่าย คือกรณีโฆษณาเนี่ยมันจูงใจในตัวมันถูกไหมครับ
ถ้าคำว่าโฆษณา มันจบแล้วถ้าเราพิสูจน์ได้ว่านี่คือโฆษณาถูกไหมครับ
แต่ว่าคนธรรมดานี่ส่วนใหญ่ก็แน่นอนล่ะเขาคงไม่ใช่โฆษณาให้บริษัทให้อะไรแน่นอน
แต่เขามาแสดงชื่อหรือแสดงชื่อหรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ถ้าแสดงชื่อหรือเครื่องหมายเครื่องดื่มต้องมาดูว่าเขามีการวางสปูน
ชักจูงใจให้ดื่มโดยตรงโดยอ้อมหรือไม่

คำว่าโดยตรงเนี่ยมันค่อนข้างจะชัด เช่น โพสต์ว่าเอ้ย เรายี่ห้อนี้ดีรสชาติกลมกล่อมอย่างเงี้ยชัด
แต่โดยอ้อมล่ะ แต่โดยอ้อมเนี่ยจะตีความอย่างไร ใครจะเป็นคนตีความ
คำว่าโดยอ้อมอาจจะแบบมากินเหล้ากันอย่างนี้หรือเปล่านี่มันตรงนะ
แต่โดยอ้อมคืออะไร โดยเฉพาะบางเรื่องนะครับ
ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมไปเจอปฏิทิน
หรือว่ารูปภาพโฆษณาโบราณนะ
ที่มันมียี่ห้อหนึ่งเป็นชายหัวล้านนั่งวาดรูป
แล้วก็เรียนแบบหนุ่มสาวนั่งกอดกัน
เป็นภาพเก่าแบบนี้ผมเห็นผมชื่นชมเห็นเขาติดโปสเตอร์อยู่ผมเห็นคุณผู้ชม
แล้วผมไปถ่ายรูปแล้วยี่ห้อมันติดอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ได้โพสต์อะไรเลย
อย่างนี้จะถือว่าเป็นการโดยอ้อมไหม อ้อมไหมคะอาจารย์แบบนี้ คือ
ก็ต้องดูลักษณะการโพสต์แล้วก็ถ้อยคำหรืออะไรต่างองค์ประกอบนะครับ
แต่ว่าถ้าแค่ภาพอย่างนั้นก็คือว่าเราพูดถึงเรื่องศิลปะของภาพ
มันก็อาจจะ น่าจะไม่เข้า แต่มันมีชื่อยี่ห้อ มีชื่อยี่ห้อค่ะ
ทีนี้ชื่อย่อต้องดูว่าเขามีลักษณะการอวดอ้างสรรพคุณหรือเปล่า
จูงใจให้ดื่มโดยตรงโดยอ้อมหรือไม่นะครับ อาจารย์สมมติสมมติอย่างที่ทนายเกิดผลบอก
แล้วมันมันดันเขียนสรรพคุณไว้ในภาพที่เราถ่ายอะ ถ้าเขียนมีสรรพคุณเข้าครับ
แต่ที่เขาถ่ายก็ถ่ายภาพโฆษณานะคะ คืออย่างนี้ครับ จริงๆท่านทนายก็พูดถึงกฎหมาย
กฎหมายพูดถึงเจตนาเนี่ยมันมีเล็งเห็นผลถูกไหมครับ มันไม่ใช่ว่าจะต้องประสประสงค์ต่อผลโดยตรง
บางครั้งเล็งเห็นผลเนี่ยมันก็เข้าข่ายเจตนาแล้วโอเคผมไม่ใช่นักกฎหมาย
ผมเป็นนักนิเทศศาสตร์แต่ผมก็ได้ทราบมาว่าเล็งเห็นผลก็เข้าข่ายเจตนาแล้ว
คือเราก็รู้อยู่แล้วว่าเล่านี้มันมีเขียนสรรพคุณไว้ เรายังมาโพสต์นี่คุณเล็งเห็นผลหรือเปล่า
คือเล็งเห็นผลนี้เป็นภาษากฎหมาย ตัดตัดเจตนาของคนที่ประสงค์ต่อผลหรือถ้าไม่ประสงค์ต่อผลย่อมเล็งเห็นผลได้เป็น
แต่ทีนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าบางทีคนที่ถ่ายรูปเนี่ย เขาก็อาจจะไม่ได้เห็นถึงรายละเอียดเล็กน้อยขนาดนั้น
เช่น รูปนั้นเป็นรูปขวดเหล้าแล้วมีคำเตือนหรือมีอะไรที่ตัวเล็กๆ สมมุตินะครับ เป็นตัวเล็กๆ ในคำเตือนนั้น หรือสรรพคุณนั้น
แต่ว่าเป้าหมายของคนถ่ายล่ะเขาถ่ายภาพที่เป็นศิลปะมากกว่าไอ้ไอ้สรรพคุณ ตรงเนี้ยจะมองว่าเขาเล็งเห็นได้ไหมขณะเขายังไม่คาดหวังตรงนั้นเลย

กำลังจะบอกว่าอย่างนี้จะเข้าจะเข้าหนึ่งในที่เรียนบอกไปว่าเนี่ยดุลพินิษฐ์เจ้าพนักงานถูกไหมอาจารย์
พนักงานจะเป็นคนบอกว่าผิดไม่ผิดโดนไม่โดนใช่ไหม
ซึ่งในตรงนี้ก็จะมีผู้ทรงวุฒิหลายด้าน
ทั้งศาสตราจารย์ทางนิติศาสตร์
แล้วก็อาจารย์ทางนิเทศศาสตร์

ชุดนี้มีชุดหนึ่งนอกเหนือจากชุดของท่านสุวิระ
นั่นคือชุดอนุกรรมการ ป้องกันและปราบปราม

ในกรณีที่จะพิจารณาจะมีคณะอนุกรรมการ

ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจตัดสินใจได้เลย
ถ้ากรณีไม่ชัดนะคือถ้าชัดเนี่ยเขาก็
หมดนะครับถ้าไม่ชัดก็เขาส่งไปเรื่องไปเข้า กรรมการก็ ประมาณ สิบห้าหรือสิบเจ็ดคนประมาณนี้ คณะกรรมการมีกี่คนคะอาจารย์คะ
ในประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด คนมีมีมีท่านใดดื่มไหมคะ?

ว่าแค่ไหนเราอยากสังสรรค์แค่ไหนเราจะโฆษณา
คือเข้าใจพฤติกรรมคนดื่มไหมอาจารย์?
บางทีถ้าเราไม่ได้มีประสบการณ์ตรง

มองคนที่เป็นที่ทำอาจจะต่างไปไหม?
ผมเข้าใจว่าหลายท่านผ่านวัยรุ่นมา
ก็น่าจะเข้าใจพฤติกรรมการดื่มพอสมควรนะครับ
ปัจจุบันก็อาจจะหลายท่านก็ไม่ดื่ม

ก็มี นะฮะคือทุกคนก็มีประสบการณ์
ในเรื่องของการพิจารณาเรื่องพวกนี้ มาค่อนข้างเยอะครับ
ที่ทนายเกิดผลกำลังพยายามจะยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้

ถ้าในกรณีที่ไม่ได้มีเจตนาจริง
ไม่ว่าจะเป็นเล็งเห็นผลหรือประสงค์ต่อผลนะ
อันนี้เล็งผลมันเป็นภาษากฎหมาย
แต่ว่าคนที่ถ่ายรูปอย่างผมยกตัวอย่างเมื่อกี้

เขาอาจจะไม่คาดคิดด้วยว่ามีข้อความสรรพคุณตรงนั้นด้วย
แต่ว่าเจ้าหน้าที่อาจจะใช้แว่นขยายดูอย่างนี้

คือจะเข้าอนุกรรมการที่อาจารย์บอกถูกไหมคะ

เทาก้ำกึ่งเนี่ยจะเข้าใช่ไหมคะ
เดี๋ยวดิฉันจัดให้ชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งขอพักสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาไม่ต้องถ่ายลงถ่ายรูปแล้ว

กินกับเพื่อนเลี้ยงกับเพื่อน
ไม่ได้โฆษณาจะสนุกกับเพื่อนอะ
ถ่ายลงเฟซบุ๊กอินสตาแกรมลงทวิตเตอร์ได้ไหม

คุณผู้ชมคะเราจะคุยกันที่มาตราสามสิบสองของกฎหมายปีห้าหนึ่งนะคะ
จริงมาตราสามสิบสองมันมีทั้งหมดสามย่อหน้าด้วยกัน
เราคุยแค่ย่อหน้าแรกย่อหน้าเดียวถ้าจะกระทบกับเราเรา

คำถามคือณตอนนี้ที่ออกมารอบล่าสุดนี้เนี่ยนะคะ
อาจารย์ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นดารานักร้องนักแสดง
เซเลบิตี้คนดังวงการบันเทิงหรือวงการใดอีกต่อไปแล้ว
ตั้งแต่ไหนแต่ไรหมายถึงทุกคน

เพราะฉะนั้นเราท่านไม่ต้องเป็นเน็ตไอดอลไม่ต้องมีใครรู้จัก
ถ้าเขาเห็นว่าผิดก็โดน

คำถามคือย่อหน้าแรกนะคะอาจารย์โฆษณาเรานึกออก โฆษณานึกออก
สมมุติ ปาร์ตี้วันเกิดกับเพื่อนมันต้องมีอยู่แล้ว
อายุตั้ง ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ยนะคะมันมี
ถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กได้ไหม

ในรูปมีหมดนะคะมีขวดเห็นสลากด้วย
เห็นสลากด้วยขวดยี่ห้อไหนยี่ห้อไหน

ก็ต้องไปพิจารณาดูว่าภาพถ่ายที่ออกมา
มันเข้ารักษณะว่ามีจูงใจให้ดื่ม

มันก็ต้องดูองค์ประกอบต่างว่าเข้าข่ายจูงใจไหม
ทีนี้ในข้อความที่เราเขียนในภาพนั้นนะคะ

มีเพื่อนอยู่ในเฟซบุ๊ก๑๕๐คน
อันนี้ถือเป็นข้อพิจารณาถูกผิดไหมคะ?
คือถ้ามีการเผยแพร่ให้บุคคลอื่นได้ทราบได้เห็นได้ยินเนี่ย

กฎหมายไม่ได้เขียนไงว่าคนกันเองหรือคนนอก
เขาเขียนว่าแสดงชื่อหรือเครื่องหมายใช่ไหม
เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับว่าคนเห็นมากน้อยแค่

ในกลุ่มปิดไม่ใช่ข้อโต้แย้ง

มีภาพเดิมนะคะเขียนบรรยายข้างบนเพื่อนเท่าไหร่ไม่สนแล้วนะ
เพราะยังไงไม่ใช่ที่จะบอกถูกผิดได้
ข้างบนเขียนบอกว่าเฮ้ยรีบมา

รีบมารออยู่อันนี้ชวนไหม?

เน้นให้เขามางานวันเกิด
จริงไม่ได้จูงใจให้ดื่มเหล้า
คือเราก็ต้องดูองค์ประกอบ

เพื่อนมีของดีอยู่ขวดนึง

เฮ้ยรีบมาจะเปิดขวดสำคัญแล้ว

จะเปิดขวดแล้วเนี่ยนั่นน่ะจูงใจ
โดยที่ไม่เกี่ยวกับว่ายี่ห้อนั้นเป็นของไทย

โต๊ะเดิมมีแต่แก้ว
แต่ลินนะเห็นว่าสีเนี่ยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แน่

ไม่มีขวดไม่เห็นสัญลักษณ์ใดทั้งสิ้น
แล้วหนีบอยู่ขวดนึงหนีบอยู่ขวดนึงนะคะ
แต่ไม่เห็นสัญลักษณ์นะอาจารย์
ใช้คำพูดเดียวกันบอกเฮ้ยรีบมา
จะเปิดขวดสำคัญโดนไหม
ก็มันก็สีเทานะอันนี้มันก็อาจจะตีความ

ไม่ถ้าไม่ชัดเจนต้องเข้า
สมมุติว่าถ้าไม่ชัดเจนก็ต้องเข้าเพราะว่า
การที่เห็นแก้วเฉยลินอยู่เนี่ย

อาจจะเป็นน้ำชาน้ำเก๊กหวยก็ได้ถูกไหมครับ
ถ้ามันไม่เห็นขวดไม่เห็นยี่ห้อ

ทำให้ผู้อื่นเข้าใจได้ว่าเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย
อ่า แต่แต่ไม่รู้มีคนถืออยู่อยู่ขวดนึงนะ มันก็

มันก็อาจจะเป็นน้ำจับเลี้ยง น้ำเก๊กหวยอะไรก็แล้วแต่

ใช้ข้อความเดียวกันเฮ้ยรีบมาจะหมดขวดอยู่แล้ว

เพราะว่ามันเข้าใจได้ว่าคือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

อันนี้พูดถึงว่าข้อความยังเชิญชวนเหมือนเดิมนะ
ใช่รีบมาจะหมดขวดอยู่แล้ว

แต่เมื่อกี้บอกว่าทำให้เข้าใจได้ว่าคือยี่ห้อใด

หมายถึงถ้าตัวขวดอย่างนี้ก็ถือว่าโดน
ต่อให้เอาสลากสัญลักษณ์อะไรออกทั้งหมด
คืออย่างนี้ครับกฎหมายใช้คำว่า

ไม่ใช่บอกว่าแสดงยี่ห้อนะครับ
ชื่อหรือเครื่องหมายนี่ไม่ได้หมายถึงยี่ห้อ
ไม่ได้หมายถึงตราสินค้าแต่หมายถึง

ที่บ่งบอกถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้น

ที่ให้รู้ว่าเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ครับ

แอลกอฮอล์แน่นะคะแต่ใส่เหยือก

มันยังไม่ชัดว่าเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
ไม่ชัดเจนสมมุติว่าน้ำสีเหลือง
มันอาจจะเป็นที่ผมบอกเป็นน้ำชาเป็นขี้คุย
ถ้ามันไม่ชัดมันก็อาจจะยังไม่ถึงขั้น

เอาใหม่ ขวดมาเหมือนเดิม
ขวดมานะคะอาจารย์รู้เลยว่าขวดนี้
เอางี้ตัดเรื่องยี่ห้อทิ้งคือรู้ว่าขวดแบบนี้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ
แล้วก็มีแก้วนะทนายเกิดผลค่ะ
แต่เขียนข้างบนตอนไปโพสต์นะเขียนข้างบนบอกว่า
ก็ขวดนั้นเป็นขวดเครื่องดื่มแต่ข้างในน้ำไม่ชัดเจน
เครื่องดื่มเนี่ยดูรู้ว่าน่าจะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อย่างที่บอกนะคะยังไม่เกี่ยวกับยี่ห้อใดนะคะ
แต่ดูรู้ว่ารักษณะขวดเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แต่ข้างบนเขียนตอนโพสต์บอกว่าจะดื่มไม่เยอะเดี๋ยวอันตราย

คืออย่างนี้ผมพูดอย่างนี้ว่าถ้าขวดเฉยเนี่ยแล้วไม่มีอะไรเลย
มันก็อาจจะมีการเขาก็เอาน้ำชาใส่ขวดก็มีใช่ไหม
ผมเคยเจอร้านอาหารที่เอาน้ำชาใส่ขวดขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยแหละ
แต่เนื่องจากเขาก็เอามาใส่แช่เย็นไว้แล้วก็เอามาให้ลูกค้า
มันก็มีครับแบบนี้มันก็มีคือถ้ามันไม่ไม่ชัดเจนจริงเนี่ย
ผมคิดว่าอนุกรรมการก็ดีหรือเจ้าหน้าที่ก็ดีเขาก็จะ เขาก็จะไม่ได้ไปต่อแย่พูดง่ายๆ
เพราะมันไม่ชัดเจนแล้วก็ดื่มเยอะอันตรายมันก็น้ำอารมณ์ก็ดื่มเยอะก็อันตราย
คือถ้ามันตีความได้อย่างนั้นเนี่ยมันไม่ชัดเจนนะครับ
คือเดี๋ยวทนายเกิดผลเดี๋ยวได้พูดเยอะกว่านี้

ยังไม่ถึงสักสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของความสงสัย
ในกรณีรายละเอียดปลีกย่อยเลยนะคะอาจารย์
แบบไหนอาจจะจับเอางี้ดีกว่าแบบไหนจับ
พอจะรู้แบบที่จะไม่จับแล้วแต่แบบไหนจับ
หรืออะไรที่เป็นข้อโต้แย้งที่เป็นก้ำกึ่ง
ว่ามันเป็นเส้นที่บางมาก
แล้วไปให้อำนาจหรือว่าดุลพินิษฐ์กับคนพิจารณา
เสี่ยงนี่คะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมมาคุยกันต่อค่ะระหว่างโฆษณาของรายการเราสองช่วงนี้
เราก็ยังถกกันอยู่นะคะอันไหนผิดคะอาจารย์อันไหนไม่ผิดบ้างคะทนาย
เมื่อสักครู่นี้ที่ฉันยกตัวอย่างไปเนี่ยมันกว้างมากเพราะมันมีลักษณะยิบย่อยมาก
ถ้านะคะถ้าจะลองดูว่าถ้าเขาทำแบบนี้ แล้วถ้าเขาทำแบบนั้นล่ะใช่ไหมคะ
นายเกิดผลคิดว่าอะไรคือจุดสำคัญที่สุดถ้าฟังคำตอบจากอาจารย์บุญอยู่แล้ว
อะไรคือจุดสำคัญที่สุดที่ มีแล้วเนี่ย ผิดแน่
คืออย่างนี้นะครับจากที่ตัวอย่างที่คุณจอมขวัญยกเมื่อกี้นะครับมัน
มันมีประเภททั้งเอาเหล้ามาใส่ในขวดแล้วหรือสัญลักษณ์ของขวดก็แล้วแต่
ที่ไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าเป็นเหล้าหรือไม่เหล้าหรือไม่เป็นเหล้าภายในขวดนั้น
ต่อให้เป็นขวดเหล้านะในมุมมองผมนะครับ
คือพรบนี้เป็นความผิดทางอาญาการไม่ได้มีโทษ
มันก็ควรตีความอย่างเคร่งคัดนะครับถ้าไม่ชัดเจน
แค่สงสัยก็ไม่ควรจะจับเขา ว่าใช่เหล้าหรือหรือชากันแน่ อืม
หรือน้ำชากันแน่ คืออะไรก็ได้มันอยู่ในขวด
ถึงมันจะเป็นขวดเหล้าแต่ไม่มีสลากนะพูดถึงไม่มีสลาก
ไม่มีชื่อไม่มีอะไรนะครับเป็นขวดเปล่าเนี่ยหรืออยู่ในแก้วเนี่ย
ต่อให้เชื่อว่าเป็นเป็นเหล้าแต่มันไม่ได้บ่งบอกถึงขนาดนั้น
ว่าชัดแจ้งโดยปริยายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ให้มันชัดแจ้งว่าเป็นเหล้าแน่นอนผมก็ต้องตีความโดย

อาจารย์คะถ้าที่ฉันสรุปอะไรผิดอาจารย์รีบบอกนะคะ

โฆษณาไม่ว่าได้เงินไม่ได้เงิน
ก็แล้วแต่เข้ารักษณะโฆษณาผิดหมด
ทีนี้คำว่า อวดอ้างสรรพคุณหรือชักจูงใจ ผู้อื่น
โดยตรงโดยอ้อมอาจารย์มัน
มหาสมุทรบนโลกนี้รวมกันยังไม่กว้างเท่านี้เลยนะคะ
แต่จริงคำนี้เนี่ยคำนี้นะครับ
ทั้งประโยคที่คุณจอมขวัญพูดเนี่ย

มันอยู่ในพระรำยัติคุ้มครองผู้บริโภคอยู่แล้ว
อันนี้คือเอาถ้อยคำจากเขามาเลยนะ

แต่พอบอกว่าทุกคนน่าจะโดนในออนไลน์

อาจารย์มันมันงงมากเลยนะ

แสดงสรรพคุณให้เห็นว่าดียังไง
มีอะไรน่าสนใจสรรพคุณนะฮะ
อาจารย์อย่างตอนนี้ที่โซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ

ข้างในเป็นแอลกอฮอล์ของยี่ห้อนั้น

คือถ้าสามารถ
คนดูทั่วไปเข้าใจได้ว่า
นี่คือพูดง่ายคือแบรนด์

ถ้าเข้าใจได้ว่านี่คือแบรนด์อะไร
ก็คือเพราะว่ามันเป็นอัตลักษณ์หรือ

โดยเฉพาะการโฆษณาการสื่อทางตลาดในระยะหลังเนี่ย
เขาก็ไม่ได้แสดงผลิตภัณฑ์โดยตรง

มีน้ำแอลกอฮอลยี่ห้อนั้นอยู่ในขวดที่ว่า

เอาสลากนมแปะชาเขียวแปะอะไรแปะเนี่ยนะคะ

แอลกอฮอลอันตรายต่อสุขภาพนะครับ

ขวดเหมือนเดิมข้างในเป็นแอลกอฮอล์ของขวดนั้น

แอลกอฮอลดื่มแล้วอันตรายกับสุขภาพนะครับ

อันนี้ก็สีเทามากค่อนข้างจะค่อนข้างจะ

พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาค่ะ

มันมีความกังวลเยอะมาก
แล้วคิดว่าในเมื่อต้องตามในโซเชียลมีเดีย

หน่ำขนาดไหนใช่ไหมคะ

อะไรเป็นเป็นเส้นที่ชัดเจนที่สุด
ว่าโพสต์แล้วผิดคะ?
ที่ชัดเจนที่สุดคือคำว่าเจตนาครับ
คำว่าเจตนาก็คือประสงค์ต่อผลและเล็งเห็นผลครับ
ใครเป็นคนตัดสินเจตนาดิฉันคะ
ถ้าดิฉันรู้ว่าดิฉันโพสต์เพราะอะไร
แล้วคนอื่นจะรู้ได้ยังไงว่าดิฉันเจตนาอะไรคะ
ครับมันมีพฤติเหตุและพฤติการเป็นตัวประกอบ
พฤติเหตุก็คือมูลเหตุจูงใจทั้งหลาย
สมมุติว่าเราเนี่ยไม่รู้จักกับบริษัทเครื่องดื่มนี้เลย
แล้วเราก็ไม่ได้หวังที่จะช่วยเขาเรื่องการตลาด
เราก็ไม่ได้หวังว่าจะให้คนจดจำเครื่องหมายการค้าเขา
กรณีอย่างนี้เราถือว่าไม่มีพฤติเหตุจูงใจ
และถึงแม้พฤติการเนี่ยก็จะเป็นตัวบ่งบอกอีกอันหนึ่งว่า
เรามี เจตนาที่จะให้คนเนี่ยได้
เรียกว่าจำเครื่องดื่มยี่ห้อนี้ได้
หรือว่ารู้ว่าเครื่องดื่มอันนี้มีสรรพคุณดี
หรือว่าชักชวนให้คนนั้นเนี่ยคนที่ดูเนี่ยนะครับ
มาดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลชนิดนี้

แล้วก็ไม่มีไม่ได้ประสงค์ต่อผลและเล็งเห็นผล
อันนี้ก็ถือว่าไม่ต้องรับโทษครับ
ไม่เกี่ยวว่าดิฉันได้เงินหรือไม่ได้เงินใช่ไหมคะ

อันนั้นเป็นพฤติเหตุเขาเรียกว่ามูลเหตุจูงใจ
ได้เงินแล้วจึงทำอันนี้พฤติเหตุชัด
แต่บางทีไม่ได้เงินแต่ทำ
เพราะว่ามีคนขอร้องให้ทำมีคนชวนให้ทำ
เพราะว่าเป็นผู้มีบุญคุณ
เป็นเพื่อนที่รักกันอยู่ในบริษัทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

อันนี้ก็เป็นพฤติเหตุที่เป็นมูลเหตุจูงใจ
ก็ถือว่าผิดครับถ้ามีมูลเหตุจูงใจ

แสดงออกมาถึงการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้น
นั้นก็อันนี้ก็ถือว่าผิดครับ
ถ้าคนโพสต์นะคะไม่ได้เงินจากบริษัทนั้น
แต่ชอบเป็นการส่วนตัว
ใช้ขวดนั้นนะคะทั้งตัวขวดก็รู้ว่ายี่ห้ออะไร
แล้วข้างในก็คือแอลกอฮอลของยี่ห้อนั้นแหละ
แล้วสลากเหมือนเดิมทุกอย่างคือขวดนั้นของยี่ห้อนั้น
แต่เขียนแคปชั่นเขียนตัวอักษรบรรยายบอกว่า

ดิฉันผิดไหมคะถ้าโพสต์แบบนี้ค่ะ
ครับอันนี้ก็ถือว่าเขาไม่ได้จูงใจให้ดื่ม
แล้วก็ไม่ได้ทำเพื่อการตลาดของเครื่องดื่มนั้น
เพราะกลับบอกในทางตรงข้ามเลยซ้ำไปว่า
ดื่มเครื่องดื่มชนิดนั้นมันไม่ดีนะ
เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าถ้าโพสต์อย่างนี้
ไม่รู้ว่าบริษัทที่เป็นเจ้าของเครื่องดื่มนั้นจะชอบหรือเปล่าครับ
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะท่านขออนุญาตแทรกนิดเดียว
จอมขวัญนะคะสมมุติสมมุติว่าจอมขวัญ
กไก่ค่ะกไก่ได้รับจ้างจากบริษัทหนึ่ง
ให้โพสต์รูปขวดของบริษัทเขา
กไก่รับเงินนะคะแล้วโพสต์ เห็นทั้งขวดทั้งสลากเลยค่ะ
แต่เขียนว่าวันหยุดยาวนี้อย่าดื่มเครื่องดื่ม
ขณะขับรถยกตัวอย่างนะคะ

อันนี้เนี่ยคือถ้าเป็นผมเนี่ยผมยังฟันทงไม่ได้

เป็นการโพสต์
ไม่ได้มีเจตนาทางด้านการตลาดหรือเปล่า
เพราะว่าโค้ชไม่ให้ดื่ม
โพสต์ไม่ให้บริโภคเครื่องดื่มชนิดนี้หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ผมว่ามันไม่น่าจะมีบริษัทใด
เขาจ้างให้โพสต์แล้วทำลายชื่อเสียงบริษัทเขานะ
ไม่ได้ค่ะท่านนี่เป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ทางสังคมนะคะ
เช่นเอาใหม่เอาชัดกว่านั้นก็ได้ค่ะ
เครื่องดื่มยี่ห้อนี้เลยมีทุกอย่างครบ
ขวดนี้ตั้งถ่ายรูปปุ๊บเอาลงปั๊บ
แล้วก็เขียนนะคะบอกว่ารสชาติดี
แต่ไม่เหมาะถ้าท่านจะขับรถนะครับ
ดิฉันได้เงินด้วยนะคะอย่างนี้ดิฉันผิดไหมคะ
มีอยู่คำหนึ่งครับที่บอกว่ารสชาติดีอะครับ

แต่ข้างหลังบอกว่าไม่ควรดื่มไม่ควรดื่มแล้วขับนะครับ
อย่างนี้ได้ไหมคะซึ่งสองอันนี้อยู่ด้วยกัน

เวลาดูด้วยกันเนี่ยต้องดูว่าอันไหนเป็นตัว
ที่จะเป็นตัวส่งเสริมการขายหรือการตลาด
เพราะอ้างว่ารสชาติดีตรงนี้ครับ

ขณะขับรถเนี่ยดื่มไม่ดี

อันนี้พลาดเองอันนี้พลาดเองเอาใหม่ค่ะ

ผมว่าน่าจะเข้าองค์ประกอบ
ถึงการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

แล้วก็ถึงแม้จะไม่มีคำว่าอวดอ้างสรรพคุณก็ตาม

ในเรื่องของการแสดงให้เห็นชื่อและยี่ห้อ
เพื่อเกิดการจดจำ
ทำให้คนเนี่ยเกิดแบรนด์รอยัลตี้
กับเครื่องดื่มแอลกอฮอลนั้น

ตรงนี้น่าจะเป็น

น่าจะแสดงออกถึงการมีเจตนา

การเล็งเห็นผลและประสงค์ต่อผล
ให้คนจดจำเครื่องหมายการค้าชื่อหรือยี่ห้อของเครื่องดื่มแอลกอฮอล
จึงถ้าถ้าเป็นพนักงานสวนเรียกว่า
มีพยานหลักฐานพอฟ้อง

ค่ะซึ่งต่อให้โดนฟ้องเนี่ย

คือไม่ได้รับตังค์มาเลยอะค่ะ

กรณีเมื่อสักครู่นี้บอกว่ารับสตังค์มา
ใช่แต่ฉันกำลังจะบอกว่าทุกอย่างเหมือนเดิมเลย
แต่ว่าถ้าดิฉันเกิดไม่ได้รับเงินมา

ก็ต้องมาดูว่าได้มีมูลเหตุ
หรือพฤติเหตุจูงใจอย่างอื่นหรือเปล่า
เช่นมีคนมาขอให้ทำ
หรือว่าทำเพราะอยากให้บริษัทนี้
เป็นที่ นิยม
อย่างกรณีนี้ถ้ามีพยานแวดล้อมอื่นประกอบ
เพื่อให้เห็นชัดว่า
ผู้ที่ทำเนี่ยประสงค์ต่อผลและเล็งเห็นต่อผล

แต่ถ้าไม่ได้มีเจตนา
หรือว่าไม่ได้ประสงค์ต่อผลหรือเร็งเห็นผลในเรื่องนี้
ก็จะไม่ต้องรับผิดอันนี้ถึงบอกว่า
ในการที่จะสอบสวนรวบรวมพยานฐานจะแจ้งข้อเก่าหาเนี่ย
จึงต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคล
วัตถุพยานและพยานเอกสารจำนวนมาก
ถึงจะสรุปได้ว่าเป็นผู้กระทำผิดหรือไม่ครับ
ค่ะท่านวิราชัยคะ อังคารพุธพฤหัสศุกร์ภายในสัปดาห์นี้

จะกราบเรียนเชิญมาค่ะ

จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะขออนุญาตประสาน
เพราะว่ามันมีลักษณะปลีกย่อยหลายแบบมาก
ที่ประชาชนกังวลอยู่ตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตประสานต่อเนื่องนะคะ

ขอบคุณเบื้องต้นนะคะท่านสำหรับหลักการคร่าวๆของวันนี้ค่ะ

ก็ อืมเราไม่เจตนา
ถ้าพฤติเหตุพฤติการมันต้องอีกหลายอย่างครับ

เดี๋ยวเรานัดกันอีกสี่วันที่เหลือนะคะกลับขอบพระ
นะคะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ
คือมันมีความปลีกย่อยสูงมาก
มันเกิดได้ทุกแบบใช่ไหมคะ

คิดว่าอะไรบ้างที่เจ้าพนักงาน

ควรจะรู้ไว้ว่าเจอปัญหาแง่เนี่ย
สิ่งแรกนะครับคือความเข้าใจของประชาชนเลยครับ
ณเวลานี้อย่างที่ผมเรียนว่าอย่างที่ผมเรียนมานะครับว่า
พรบที่มันมีตั้งแต่ปี ห้าสิบเอ็ด ถึงปี หกสิบ
ปีที่ผ่านมาประชาชนยังไม่เข้าใจ
หรือไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าห้ามโฆษณานะครับ
แม้กระทั่งเกิดเหตุปีห้าแปด สองปีที่ผ่านมา
มีตัวอย่างที่อนุกรรมการพิจารณาว่าผิดหรือไม่ผิด
ยังไม่เคย บ่งบอกหรือออกมาบอกประชาชนว่า
ตัวอย่างแบบนี้ผิดนะ ตัวอย่างแบบนี้ไม่ผิดนะ
งบประมาณงบโฆษณาน่าจะมีบ้างอย่างนี้นะครับ ค่ะ
ส่งเสริมให้ประชาชนรู้อันไหน ผิดไม่ผิดอย่างนี้ นะครับคือ ค่ะ อา
แล้วก็ให้มันชัดเจน ไม่เน้นที่ดุลพินิษฐ์
อันนี้คีย์เวิร์ด อันนี้กุญแจสำคัญไม่เน้นที่ดุลพินิจ
ไม่เน้นที่ดุลพินิษฐ์เอาไปเลยว่าตัวอย่างแบบนี้
ยกตัวอย่างมาแบบนี้มันผิดแบบนี้ไม่ผิด

ค่ะขอมาปิดท้ายอาจารย์ไม่เกินหนึ่งนาที

ซึ่งอาจจะเรียกว่าตื่นตนกหรือไม่เข้าใจทั้งหมดก็ได้
อาจารย์อยากจะบอกตอนนี้ไม่เกินหนึ่งนาทีค่ะ
คือผมคิดว่าจริงแล้วกฎหมายเนี่ยมันมีมานานแล้วก็
เรื่องของการโพสต์มันเป็นช่องทาง
จริงตัวสำคัญของมันคืออยู่ที่ตัวเนื้อหาสาระที่โพสต์ขึ้นไป
การที่เราจะไปเขียนว่าตัวอย่างกขคงผิดเนี่ย
มันก็คงเขียนไม่ได้มันคงมีเป็นหมื่นเคสนะครับ

เพื่อปกป้องเยาวชนยกป้องอยู่หน้าใหม่
แล้วก็ไม่ให้เกิดการจูงใจเนี่ยอย่าโพสต์เลยครับ
เราโพสต์สิ่งที่มันมีสร้างสรรค์ดีกว่า
หมายของกฎหมายอันนี้เข้าใจตรงกันนะคะ
เดี๋ยวอาจารย์ค่ะขออนุญาตเนื่องจากหมดเวลา
เดี๋ยวเราน่าจะตามเรื่องนี้กันต่อนะคะ
ถ้านัดท่านที่ปรึกษาได้เดี๋ยวเรามาคุยกัน
เพราะเชื่อว่าค้างคาเต็มเลย
ในเพจของเราที่ดูตอนสดนี้
วันนี้หมดเวลาของรายการขอบพระคุณทั้งสองท่าน